ไปดูตาม่ำของเรานี่แหละคุณผู้ชม
เรื่องตาพี่หม่ำเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าหลายคนสนใจมาก

ออกไปไหนมาไหนคนถามตลอดว่าเนี่ยล่าสุดที่ไปทำข่าวนะตัวจริงเป็นไงบ้าง
คือทำมาประมาณสิบสามวันคุณผู้ชมตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ

ก็คือเคยเล่าไปแล้วนะคะว่าพี่หม่ำเนี่ยแกทำตา
เพราะว่าหางตามันตกมาแล้วขนตามันทิ่มเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วหลายคนก็แซวนะคะโดยเฉพาะพี่มด
ว่าหน้าเหมือนสอนรามน้ำเพชรคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดนะคะนี่ไม่ใช่พระเอกลิเกแล้วนะคะ

ท่านที่ใส่เสื้อสีชมพูท่านนี้คือใครรู้ไหมคะ

พี่หม่ำเราเนี่ยคุณผู้ชมแต่งหญิงค่ะ
เรียกว่าเสื้อสีชมพูบานเย็นมาเลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้เอาเสื้อยายมดมาใส่หรือเปล่านะคะ

นะคะคือกำลังนั่งแต่งหน้าเนี่ยค่ะ

แถมมีสร้อยคอสร้อยข้อมือทองพร้อยไปเลย
ให้ทายว่าเหมือนใครเมื่อสักครู่เขาเฉลยมาแล้ว ตัวเอง แมนค่ะ พี่อุ๊บวิริยะ

ส่วนประเด็นที่พี่หม่ำเขาอัดอั้นตันใจ
กว่าอัดอั้นบั้นเอวคุณผู้ชมคือถูกบูลลี่ไม่หยุดเนี่ยแหละ

ใสค่ะ
อะไรกันนักกันหนานี่มันตาของ
ฉัน มันตาของฉัน
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วฉันไม่อยากมีเสน่ห์ฉันไม่อยากมีอะไรฉันแค่หนังตาฉันมันปิดตาดำแค่นั้นเอง
แล้วขนตามันแหย่

ไปเลยไปไหนก็ไปเลย

มั่ง บางคนก็บอกพรศักดิ์ส่องแสงมั่ง ท่าน

ภูมิใจที่ได้เป็นกระเทย

เริ่มเสียอย่างสวยแบบอดทน
คุณผู้ชมว่าเหมือนใครบ้างคะไม่ว่าจะเป็นพี่อรชรพี่อุ๊บนะคะ

ยกเว้นพี่หม่ำยกเว้นตัวเอง

โอ้โหนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะคนที่สยบทุกดราม่าได้อยู่หมัดเลย
ก็คือพี่มดออกมาปุ๊บนะคะยายหม่ำของเรานะคะที่แต่งหญิงอยู่ก็ไปจวบเข้าตรงนี้นะคะ

ใช่นะคะเดี๋ยววันรู้สึกว่าอีกสองวันพี่จะเจอพี่หม่ำอีกแล้ว
โปรโมทหนังเดี๋ยวได้สัมภาษณ์แน่นอนว่า
เกิดเหตุใดขึ้น ไผ่มัมถึงไปแต่งหญิงแบบนี้นะคะ ค่ะ นะจ๊ะ